ตามข่าวมาโดยตลอดแล้วก็สงสารคุณแตงโมมาโดยตลอด ส่วนทางพระเอกรุ่นใหญ่ค่ะพี่แซมยุรนันท์นะคะที่เคยร่วมงานกับคุณแตงโม
ออกมาโพสต์ภาพหน้าตัวเองแบบนี้เต็มเลยเซลฟี่
ทำปากคว่ำมองบนแบบนี้เขียนแคปชั่นไว้ด้วยว่า
แม่ แบบนี้มันไม่โอเค
เช่นเดียวกันกับพี่พศอานนท์ค่ะก็ไม่ขอปล่อยผ่านเหมือนกัน
เขียนมาเป็นข้อความสั้นแบบแรงเขียนว่า
เลวสุดจุดคือ
แล้วก็มีตุ๊กตาร้องไห้อยู่ด้วยนะคะ
เดือดร้อนกันต่อเนื่องคุณผู้ชมค่ะอารมณ์มาเต็มค่ะ
กับนักร้องหนุ่มปออันนบเขียนข้อความเอาไว้บอกว่า
ไม่ต้องพูดเรื่องความเป็นแม่หรอกเอาแค่ความเป็นคนให้ได้ก่อน
สงสารคนตาย ติดแฮชแท็กเหมือนเดิมด้วย โอ้โหคุณ
ดาราแต่ละท่านก็คือเดือดมาก
คนคอมเมนต์เดือดกันมากคือร้อนอกร้อนใจนะ

ส่วนทางด้านหมอลำสาวแคนดี้รากแก่นค่ะ
ออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์กับพี่แจ๊คเมื่อวานใช่ไหม

บอกว่าจริงทางตัวเขาเองไม่ได้คิดเลยว่าคุณแม่จะเป็นคนทำ
เพราะว่าคิดว่าคุณแม่ทุกคนจะต้องรักลูก

พี่แคนดี้บอกว่าคนที่ติดตามข่าวพี่แคนดี้เนี่ยพูดไม่ออกเหมือนกันค่ะ

ก็จะเหลือ โมพูดเลยแบบสุดจะสงสารแตงโม

มากพูดไม่ออกเลยคือแบบแต่เราคิดว่าไม่น่าจะใช่แน่นอน
ไม่น่าจะใช่หรอกเพราะว่าเป็นไปไม่ได้หรอกที่แม่เขาจะทำแบบนี้กับลูกเขา
ลูกที่เขาบอกเขารักจะทำได้เหรอ?
แล้วพอ ทนายทนายเดชาออกมาแถลงปุ๊บช็อกจริง
ควรจะบอกเลยนะ ควรจะบอกเลยนะ
จริงไม่ต้องเตรียมอะไรแล้วนะขอความจริงไง

คนรักแตงโมมีเยอะนะคะทั้งประเทศเลย
ช่วยหาเหตุผลหน่อยอยากจะรู้มากคุณแม่คิดอะไรอยู่
ก็รอติดตามเดี๋ยวคุณแม่จะแถลงพร้อมกับพี่เต้พระรามเจ็ด
อย่างที่หลายคนบอกว่าดาราหลายคนไม่ขอปล่อยผ่านเรื่องนี้นะ
เพราะว่าก็ต้องรอติดตามแล้วก็ทนายเดชาล่าสุดในไทยรัฐเขาก็ออกข่าวมาแล้วว่า
ประกาศถอนตัว ตามกันต่อนะคะ